คุณผู้ชมครับข่าวนี้เนี่ยคือกำนันนกเนี่ยนะฮะ
คือต้องบอกประเทศนี้ประชากรเกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ยนะฮะ
หน้าตาเหมือนกำนันนกเนี่ยน่าจะมีบ้างแหละ
อาจจะมีเยอะเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นขึ้นมานะครับ
ก็คือว่าหมายถึงว่ามันมีคนที่หน้าคล้ายกำนันนกอะ
แล้วคนก็สนใจแวะไปดูบางคนไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างเช่นที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายางคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านที่มาเดินตลาดนั้นก็เจอพ่อค้าที่เขียงหมูนะฮะ ไหนไหน
หน้าคล้ายกำนันนกแต่ผมผมเห็นภาพแล้วผมก็ ผมก็ว่า ค่ะ อ๋อนี่ไง
นี่ขายหมูอยู่คือก็จะเอาจริงนะ
กำนันนกเป็นคนที่มีมีลักษณะพิเศษอะคือสมมุติว่าถ้าวาด
ถ้าเป็นพวกศิลปินวาดภาพเนี่ยคือก็จะวาดภาพได้ง่าย
เพราะโครงสร้างอะไรเขาชัดเจนถูกไหม
พี่ท่านนี้เนี่ย เดี๋ยวอันนี้คือกำนันนกหรือพ่อค้าเขียงหมู

ซ้ายมือเนี่ยคือที่ที่เขียงหมูที่ตลาด
แต่ว่า คุณอนุรักษ์นะครับคุณอูอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย
พ่อค้าขายหมูก็ที่มีคนเขาบอกว่าหน้าคล้าย
เนี่ยนะครับอันนี้ก็ให้คุณผู้ชมนั้นใช้ดุลยพินิษฐ์นะฮะ
ลองดูว่าคล้ายไม่คล้ายก็ว่ากันไปนะครับ

แล้วก็ทักว่าทำไมหน้าเหมือนกำนันนกที่เป็นข่าว
ทีนี้ปรากฏว่า คนพูดกันปากต่อปาก

แต่มุมมุมนี้ก็เหมือนนะ ผมว่าแล้วแต่คนเห็นไหมขนาดผมพูดกับเตนยังมองไม่เหมือนกันผม

ขายดีมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
จากเดิมเนี่ยขายอยู่วันละสองตัวนะครับ
ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นไปวันละสามตัวนะครับ
จากภาพนั้นที่โผล่ไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวว่าอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวพอกระแสหายไปก็อาจจะขายได้น้อยลงหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปฟังไปฟังสักนิดหนึ่งฮะ ความรู้สึก ก็ดีแบบ
เยอะนะ อืมแล้วถึงเหมือนเรื่องการค้าหมูเหมอของเราตอนนี้ยอด มันก็ดีขึ้น จากเมื่อก่อนขาย ก็เพิ่ม
ยังมีอีกที่หนึ่งครับมหาสารคาม

โอเคท่านนี้ผมว่าท่านนี้อาจจะคล้ายกว่า

คือผมก็เปลี่ยนเราสองคนก็เปลี่ยนอารมณ์ข่าวแทบไม่ทันเหมือนกันนะ

ใช่ก็คิดซะว่าอย่างกรณีเคสของคุณอนุรักษ์ก่อนหน้าที่นครศรีธรรมราชอย่างนั้น

ชื่อคุณแฟมคุณธนากรศรีใส

เมื่อสักครู่นี้เขียงหมูใช่อยู่ตลาดสด เมื่อกี้ขายหมู

ส่วนความกังวลกลัวมีบ้างไหมก็อาจจะมีบ้างนะ
เพราะว่าเหมือนกำนันนกเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีไง
มันเป็นต้นต่อของความสะเทือนใจ
ใช่แล้วและในวันที่โทษนะครับประชาชนในประเทศนี้เนี่ย
จองกระถิ่นกำลังนกเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดี

หลังจากนี้เพื่อให้ไม่เหมือนครับก็เดี๋ยวจะต้องตัดผมหน่อยนะครับ
หนวดเคราที่ไว้ปกติก็ไว้ก็ปกติเนี่ย

เพราะมันตัวตนของเขาเป็นแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงนิดหนึ่งฮะ
แม่ค้ามาทักมาท้วงว่า
ใช่กำนันนกไหม ใช่กำนันนกหรือเปล่า

เพราะว่าผมไม่ได้ตามข่าว
ก็ใครว่ากำนันนกผมก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่

ครับก็อาจจะเหมือนพี่
แต่ก็คนละคนจิตใจอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ

คล้ายกว่าที่เป็นพ่อค้าเขียงหมูคนแรกนะฮะ
แต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เราได้เห็นเลยนะคะว่าข่าวนี้คนสนใจเยอะ ครับ
ถึงไปทักคนนู้นคนนี้ว่าเหมือนกับคนในข่าว

แล้วคนก็คาดหวังค่ะว่าเจ้าหน้าที่หรือว่ารัฐบาล
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะทำเรื่องนี้เนี่ย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณชาดาไทเศษนั่นเอง
ที่ได้รับมอบหมายเรื่องนี้มา
แล้วก็พูดถึงทะเบียนการขึ้นทะเบียนของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าทางจังหวัดจะต้องรายงานเรื่องนี้เข้ามา
นี่คือภาพตอนแปดโมงครึ่งที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณชาดาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์
บอกว่าจังหวัดต้องทำรายงานเข้ามาแล้วก็มีขั้นตอนทางกฎหมายว่า
เมื่อรายงานเข้ามาแล้วก็มาดูว่าเข้าข่ายหรือเปล่าแล้วก็ว่ากันไป
สังคมคาดหวังเรื่องนี้มากหนักใจหรือเปล่าคุณชาดาก็บอกว่าไม่หนักใจค่ะ
ครับ แล้วแล้วตอนนี้จะจะลงรายละเอียดการทำงานยังไงครับ จะเริ่ม